คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องเลยละกันค่ะ
สราเอลกับกลุ่มฮามาสเนี่ยนะคะ
เอาจริงสถานการณ์ตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์
จันทร์อังคารพุธเนี่ยผ่านมา สี่ห้า วันแล้ว
ซึ่งพอเราดูข่าวเขาจะไม่มีการทำสัญญายุติการโจมตี
ยุติสงครามเลยใช่ไหมแม้ว่าหลายประเทศเนี่ยนะ
จะมาอาสาจะเป็นตัวกลางในการเจรจาให้ยุติสงครามก็ตาม
แต่ว่าความสูญเสียมันเพิ่มมากขึ้นตลอดนะคะ
คือข่าวนี้ไทยเราก็ต้องติดตามเพราะว่ามีแรงงานไทย

ส่วนสถานการณ์ในต่างประเทศทีมข่าวต่างประเทศก็ติดตามมานะ

เดตกันหน่อยคุณเพราะว่ายอดผู้เสียชีวิตคือจากทั้งสองกลุ่มเลยนะ
เมื่อเช้าดิฉันยังรายงานอยู่ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย อันนี้คือยอดผู้เสียชีวิต
แต่ตอนนี้มันทะลุ สองพันหนึ่งร้อย ศพไปแล้วอะค่ะ
ความสูญเสียก็ยังมีอย่างต่อเนื่อง
เหตุการณ์โจมตีของกลุ่มฮามาสเนี่ยตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา
กองทัพอิสราเอลเขาเดินหน้าค่ะทิ้งระเบิดใส่ฉนวนกาซ่า
ล่าสุดเนี่ยสังหารเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกลุ่มฮามาสไปได้สองราย
ขณะที่หลาย ๆ ประเทศก็เสนอตัวนะคะ ที่จะเข้ามาเป็นตัวกลางเหมือนกับเป็นผู้ไกล่เกลี่ย
เพื่อให้มีการยุติการสู้รบ ซึ่งตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น
สองพันหนึ่งร้อย กว่าศพแล้วอะค่ะ แล้วยอดผู้เสียชีวิตในอิสราเอลเนี่ย
หนึ่งพันสองร้อย ศพ แล้วก็ในฉนวนกาซามากกว่า เก้าร้อย ศพ คาดว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจะเพิ่มสูงขึ้นอีกนะคะ
เพราะว่าอิสราเอลเนี่ยได้ถล่มฉนวนกาซาอย่างหนักเลย กระทรวงสาธารณสุขกาซาก็ระบุว่าจากยอดผู้เสียชีวิตในจำนวนนี้เนี่ย
เป็นเด็ก สองร้อยหกสิบ คนนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิง สองร้อยสามสิบ คน
มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกราวๆ สี่พันห้าร้อย คน แล้วก็บอกด้วยค่ะ
บอกว่าการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลไปยังพื้นที่อาศัยของที่พักชาวปาเลสไตน์เนี่ย
ทำให้ประชาชนกลายเป็นผู้พลัดถิ่น
ที่บอกว่าคนพลัดถิ่นเป็นแสนตอนนี้น่าจะทะลุสองแสนไปแล้วค่ะ
คือก็ได้รับผลกระทบของทั้งสองรัฐนะนะทั้งอิสราเอลและปาเลสไตน์นะฮะ
ใช่ค่ะกองกำลังป้องกันตนเองอิสราเอลเนี่ย
บอกว่ายกระดับการโจมตีทางอากาศใส่กลุ่มฮามาส
วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันที่ สี่ ของการสู้รบยิงจรวดใส่พื้นที่เป้าหมาย สองร้อย แห่งในฉนวนกาซา
กลุ่มฮามาสเองก็ยิงจรวดหลายสิบลูกโจมตีที่ทางตอนใต้ของอิสราเอลเหมือนกันนะคะ
ด้านองค์การอนามัยโลกบอกว่าพวกเวชภัณฑ์ยาค่ะกำลังขาดแคลนอย่างหนักเลยในฉนวนกาซา
เพราะว่าอิสราเอลเราก็รายงานข่าวไปเขาปิดล้อม ตัดน้ำตัดไฟไม่ให้ส่งอาหาร
รวมถึงเวชภัณฑ์ต่างๆไปยังพื้นที่ก่อนหน้านี้องค์การอนามัยโลกเรียกร้องนะคะ
อิสราเอลยอมเปิดเส้นทางถือว่าเป็นเส้นทางมนุษยธรรม

รวมถึงยาแล้วก็เวชพันธุ์ต่างเข้าไปยังฉนวนกาซ่า
เดี๋ยวก็ต้องดูท่าทีของอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่องค์การอนามัยโลกเรียกร้องแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมฮะนี่นะฮะเราไปตรวจสอบความพร้อมในการที่จะรับคนไทยสิบห้าคนแรกเนี่ย
กลับมายังประเทศไทยมีข้อมูลออกมาจากอธิบดีกรมการกงศูนย์
กระทรวงการต่างประเทศนะครับพร้อมด้วยทางรองอธิบดีกรมการจัดหางาน
แล้วก็มีทางส่วนของกระทรวงสาธารณสุขคือลงพื้นที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิแล้ว
เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับคนไทยล็อตแรก สิบห้า คนที่เดินทางกลับจากประเทศอิสราเอล
มาถึงพรุ่งนี้คือ สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีตามเวลาในบ้านเราที่สุวรรณภูมินะครับ
คือขั้นตอนหลังจากที่เดินทางกลับมาจะเป็นยังไงคุณ
คือแบบนี้พอเดินทางกลับมาและกลุ่มคนกลุ่มนี้
เป็นคนที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหรือเป็นคนที่รับบาดเจ็บแต่ได้รับการรักษาตัวแล้ว
ตอนนี้ทันทีที่ออกจากตรวจคนเข้าเมือง
ก็จะมีการจัดรถไปรับที่ประตู
แล้วก็ทางรองนายยกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ

แล้วก็รวมถึงทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
นายพิพัฒน์จะไปรอรับตรงอาคารผู้โดยสาร
จากนั้นต้องผ่านกระบวนการในการตรวจคนเข้าเมือง
ออกมารับกระเป๋าและมาส่งแรงงานขึ้นรถบัส

ไปที่สถาบันบำราชนราดูลของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องรับไปเพื่อไปตรวจคัดกรองโรค
แล้วหลังจากนั้นก็จะให้ทุกคนแยกกลับไปตามภูมิลำเนา
แล้วทางกระทรวงแรงงานเองเขาจะตั้งโต๊ะนะ
จ่ายเงินเยียวยาที่สถาบันบำราชนราดูนเลย
เพราะว่าอันนี้แสดงถึงความพร้อมในการที่จะรับคนไทยเนี่ย

ตามที่นายกได้บอกไว้นะครับ
วันที่สิบสี่ที่จะเดินทางกลับมาถึงวันที่สิบห้าเนี่ย
อีกรอบหนึ่งอีกล็อตใหญ่นะ๑๔๐กว่าคน
แล้วก็รอบของวันที่สิบแปดตุลาคมที่ถึงเมืองไทยเนี่ย
อีกประมาณสักแปดสิบคนนะครับ
คุณผู้ชมฮะทีนี้ก็ต้องมองประเด็นนี้ด้วยนะคุณ
คือมีนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลเนี่ย

แต่ทีนี้ตอนนี้เขากลับบ้านไม่ได้

ทีนี้ทางตมสุราธานีตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องไปตรวจเยี่ยมดูแลนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลบนเกาะสมุย
เพื่อขยายเวลาการต่อวีซ่าครั้งละ สามสิบ วัน
ให้กับนักท่องเที่ยวอิสราเอลที่ไม่สามารถเดินทางกลับประเทศได้นะครับ
ก็อย่างที่ทราบกันอยู่สถานการณ์โลกนะฮะ

อิสราเอลกับฮามัสก็น่าจะยังคงยืดเยื้อนะครับ
ทีนี้ทางด้านของภูมิกับการตมสุราธานี
พันธ์ตำรวจเอกสุภเริกพันโกศล

ที่พักอยู่ที่เกาะสมุยเกาะพงันเกาะเต่านะครับ
โดยเฉพาะจุดที่มีการรวมกลุ่มของนักท่องเที่ยว

และที่พักที่มีชาวอิสราเอลอาศัยอยู่
ให้มีการออกตรวจตาดูแลความปลอดภัย

นอกจากนี้ฮะทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ
ได้ขยายเวลาวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอล
ที่ยังไม่สามารถเดินทางกลับประเทศได้
โดยขยายการต่อวีซ่าให้อีกครั้งละ สามสิบ วัน
ซึ่งจากการได้พูดคุยกับนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลนะ
ก็ยังมีความเชื่อมั่นในการดูแลความปลอดภัย

คือตอนนี้ตมต้องทำงานทั่วประเทศเลย

มาพักอาศัยหรือมาเที่ยวไทยอยู่จังหวัดไหนก็ตามนะฮะก็ต้องไปตรวจสอบดูแลความปลอดภัยให้เขาแล้วก็อำนวยความสะดวกเรื่องของวีซ่าให้เขาเพราะเขากลับประเทศไม่ได้จ